เอาสิกลัวนะเว้ย

ไม่ได้เบื่อการเผชิญกับสปอตไลท์
คือไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนมันก็เบื่ออยู่แล้วล่ะค่ะ
สาเหตุที่ออกจากรายการเอ่อรายการถามตรงๆของ ไทยรัฐทีวีฮะ ค่ะ

ก็คือจริงๆแล้วเราต้องอยู่กับไทยรัฐอีกสองปีค่ะ

แต่เราขออยู่กับเขาแค่อีก๑ปี
สาเหตุมาจากมาจากวิธีคิดของเราเองด้วยค่ะ
ไม่ได้ไม่มีใครผิดใครถูกทั้งเราและไทยรัฐต้น สังกัดครับ
รู้สึกว่าอยากทำอะไรมากกว่านี้
อยากทำอะไรที่เปลี่ยนไปจากเดิมที่ทำอยู่

คือจริงแล้วมันเป็นความน่ารักของผู้บริหารที่ไทยรัฐมากนะ

อยู่ดีแล้วแบบใครจะไปขอแก้สัญญาใช่ไหมคะ ใช่ใช่
แต่คือเราไปคุยกันด้วยเหตุและผล ครับ
ก็ทำให้ทางผู้บริหารเข้าใจแล้วก็ยอมให้เราแก้สัญญาตามที่เราขอ

คือเราบอกว่าทำไมเราถึงคิดอย่างนี้
ในขณะที่ทางทางต้นสังกัดเดิมคือไทยรัฐทีวี
ก็จะบอกว่าทำไมเขาถึงไม่อยากให้เราแก้
มันทำให้แบบทั้งเราและเขาเข้าใจเงื่อนไขของกันและกัน
เพราะว่ามันคุณเลพี่ขวัญนะ

แก้สัญญาเสร็จน่ะต้นปีหกสาม

เพราะฉะนั้นแปลว่าพี่ไม่ได้ฉีกสัญญาเพื่อไปอยู่ที่ไหน

ถ้าสมมติเอาเอาอย่างที่ความเข้าใจก็คือว่า

มีใคร มาหาผู้บริหารครับ

ก็มีการเข้ามาของทหารที่ไทยรัฐอะนะ

ใช่รู้พร้อมทุกคนจากสื่อเหมือนกัน
แล้วเราก็ยังถามกับทีมงานนะคะว่า

ไม่ได้เบื่อการเผชิญกับสปอตไลท์ โอ้ยอันนั้น
เพราะฉะนั้นคือไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนมันก็เบื่ออยู่แล้วล่ะค่ะ เออมัน เออ

มันเป็นมันเป็นปัจจัยเดิม

วิธีเติบใหญ่ของความคิดของเราเติบใหญ่ขึ้นถูกปะ ใช่
ใช่เรารู้สึกว่าเรา
เราอยากจะทำอะไรมากกว่านี้ในรูปแบบที่ต่างจากที่ทำอยู่